เมื่อคืนนี้มีอุบัติเหตุรถกระบะของช่างแอร์นะครับ

คาดว่าคงขับมาด้วยความเร็วถึงจุดเกิดเหตุ

เนี่ยต้องไปช่วยกันเนี่ยครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะใช้อุปกรณ์ตัดทาง
หลังจากพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
อยู่ที่หลักกมเจ็ดสิบสามถนนมอเตอร์เวย์
ในพื้นที่หมู่สามตะบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

เมื่อตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาครับ

ยางล้อหลังขวานี่แตกนะฮะ
หลังคารถกระบะหลุดออกจากตัวรถไปเลย

แล้วก็มีอุปกรณ์ติดตั้งแอร์
กระจัดกระจายเต็มพื้นที่ไปหมดนะครับ
มีผู้เจ็บสาหัสติดในรถสามคน
แล้วกระเด็นออกนอกรถอีกสี่คน
ทั้งหมดเป็นช่างซ่อมแอร์นะฮะ
หลังจากที่กู้ภัยสามารถนำออกมาได้นะครับ
พบว่าเสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ
คือนายชินวัฒน์นามระเพชรอายุสิบเก้าปี

ส่วนคนเจ็บที่เหลือก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจทางหลวงเขาเขียวสอบสวนแล้ว
ไม่พบใครที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
แต่สันนิษฐานว่ารถกระบะคันนี้น่าจะขับมาด้วยความเร็ว
ถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังขวาแตก

จนมีผู้บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนกู้ภัยที่ไปช่วยเหตุบอกว่า
มีผู้เสียชีวิตหลายศพในพื้นที่แถวนี้
เมื่อปีหกสองมีรถตู้ประสบอุบัติเหตุ
ชาวต่างชาติบาดเจ็บหลายคน
เพราะฉะนั้นเชื่อว่านี่น่าจะเป็นเรื่องของความ

จากการขับเร็วแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอาถรรพ์ก็ได้
ครับจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับก็ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะก็มีการเสียชีวิต
แล้วก็หลายราย ปีที่แล้วก็มีอุบัติเหตุหนักนะครับ ปีปีที่แล้วเป็นไงครับ
รถตู้ต่างชาติก็มา คว่ำตรงนี้บาดเจ็บก็หลายรายเหมือนกันเป็นชาวต่างชาติ
นะแล้วก็ก็คิดว่าน่าจะเป็น เกี่ยวกับอาถรรพ์หรือเปล่าก็ เป็นเป็นเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ เจ็บเยอะครับเจ็บเยอะ ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
ไม่มีคู่กรณีก็ต้องรอสอบปากคำผู้ที่บาดเจ็บนะฮะแต่ทีนี้เจ็บหนักกันหลายคนก็ต้องรอให้หายดีก่อน ค่ะ